คุณย่าดูทีวีอยู่อยู่กับหลานนะ หลานขึ้นบ้านไปไปชั้นสอง อ่า
เห็นไฟไหม้ จะพาย่าหนีเตือนย่าแล้วย่าไฟไหม้ย่าไฟไหม้
ย่าไม่ได้ยินย่านั่งดูทีวีต่อฮะ สุดท้ายเป็นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
โอ้ย ไฟท่วมบ้านแบบนี้เหตุเกิดหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสนบางขุนเทียนรับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด
ในซอยจอมทองแปดทับหนึ่งครับ ต้องประสานรถดับเพลิงไปช่วยกัน
ดับเพลิงนะฮะเป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนสองชั้น ฉีดน้ำอยู่สักหนึ่งชั่วโมง
ก็ดับเพลิงได้ทั้งหมดครับโอ้ยังดีนะไฟไหม้ขนาดนี้เนี่ย
แต่ไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
แล้วไฟเนี่ยไม่ได้ลุกลามไปติดหลังอื่นนะก็ไหม้แค่บ้านต้นเพลิงเท่านั้น
เจ้าของบ้านเนี่ยคุณผู้ชม คือคุณย่าศรีประไพรอายุแปดสิบปีนะท่านเล่าให้ฟัง
ท่านเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่ชั้นล่างกับหลานชาย
จากนั้นเห็นหลานเดินขึ้นไปชั้นบนหลานวิ่งลงมาบอกย่าไฟไหม้ย่าไฟไหม้
แต่ตอนนั้นย่าไม่ได้ยินครับก็เลยนั่งดูทีวีต่อนี่คุณย่าคุณย่าศรีประภัย
รู้ตัวอีกทีคือหลานชายนี่แหละต้องพาคุณย่าหนีออกจากบ้านแล้วฮะ
เขาก็ขึ้นไปชั้นบนเห็นไฟไหม้อยู่ผนังหลังตู้เย็นก็เลยวิ่งลงมาบอกคุณย่า
หลานกลัวย่าจะเป็นอันตรายก็เลยตัดสินใจเอาวะย่าไม่ได้ยินไม่เป็นไร
เราซึ่งเป็นหลานพาย่าหนีออกจากบ้านมาก่อนก็แล้วกัน
โอ้โหแล้วที่ไฟมันไหม้แบบนี้มันเกิดจากอะไร

เขายังไม่แน่ใจพี่น้ำแข็งว่ามันเกิดจากอะไร
แต่หลานบอกเมื่อวันก่อนที่บ้านเพิ่งจะล้างตู้เย็นกันไป

เจ้าหน้าที่เนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้าตู้เย็น

พอมันเปรี้ยขึ้นมา ลัดวงจรขึ้นมา ครับ

ไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าสาเหตุมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ
แต่ยังดีนะรอดชีวิตมาทั้งสองคนนะครับ